เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบึงการนะคะเป็นอุบัติเหตุรถชนเด็กผู้ชายอายุเพิ่งเจ็ดขวบค่ะ
ญาติพี่น้องมาเห็นร้องไห้กันแทบขาดใจเลยค่ะ
ญาติญาติร้องไห้กันแทบขาดใจแทบเป็นลมเลยนะคะเด็กชายวัยเจ็ดขวบถูกรถเก๋งชนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านดอนแก้วโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
ถนนตรงนี้มันเป็นช่วงโค้งที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นโค้งอันตรายค่ะ

ก็คือเด็กชายประกาศิษย์อายุเจ็ดขวบไปขอเงินคุณยายซื้อขนมคุณยายให้เงินไป
บาทค่ะคุณผู้ชมน้องก็วิ่งข้ามถนนไปซื้อขนมที่ร้านขายขนมอยู่ฝั่งตรง
กันข้ามกับบ้านของตัวเองแต่มันจะเป็นช่วงใกล้ๆกับทางโค้งนะคะซื้อขนมเสร็จก็
ข้ามถนนกลับบ้านรถเก๋งวิ่งมา
รถเก๋งบอกว่าไม่เห็นว่ามีเด็กข้ามถนน

ร่างน้องกระเด็นไปสักสิบห้าเมตรแล้วก็เสียชีวิต
รถเก่งไม่ได้หนีค่ะรถเก่งก็รอ

เป็นช่วงโค้งแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะยังมีคราบเลือดอยู่บนถนน
ถนนโค้งเนี่ยค่ะคือถ้าไม่ระวัง
ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ทีมข่าว
ไปต่อที่สำนักสงฆ์โคกดอนแก้ว
บ้านดอนแก้วตำบลโนนสมบูรณ์เป็นที่ตั้งสวด
พระอภิษฐรรมศพให้กับน้องอะนะคะชาปนกิจพรุ่งนี้
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณยายของน้องค่ะ
คุณยายสมบัติคุณยายบอกว่าทุกวันนี้
อยู่กันสี่คนยายและหลานสามคน
พ่อแม่เด็กเขาไปทำงานที่ต่างประเทศ
การสูญเสียหลานในครั้งนี้ยายทำใจไม่ได้จริง
ไม่คิดเลยว่าการให้เงินหลานหกบาท
เพื่อไปซื้อขนมแต่กลายเป็นว่าหลาน
ต้องมาโดนรถเก๋งชนจนเสียชีวิตค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่เอกชัยก็บอกว่า
ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นทางโค้ง
อันตรายมากเคยเกิดอุบัติเหตุบ่อย

เช่นติดป้ายลดความเร็ว
ป้ายเตือนว่าเป็นจุดชุมชนนะให้ชะลอความเร็ว

เพราะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเอาจริงตรงนี้ตอนกลางคืน

ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำคนขับรถเก๋ง
ก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ